ได้ ร้องได้ จาก

ก็รีบขอ
จะรอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม

ดีนะเพลงจบก่อน
ถ้าเพลงไม่จบแล้วก็การ์ตูนต้องเดินไปถึงยายแดงแน่เลย

พร้อมที่จะฟังคำเฉลยนะคะการ์ตูน

ให้การ์ตูนโชคดีค่ะ เพลงที่หนึ่งนะครับ

น้องการ์ตูนนักสู้รุ่นจิ๋วของเรา

ได้
เพลงที่

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง
ได้
ร้องได้ให้ล้าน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

เพราะว่าพี่เป๊กเป็นนางเอกตอนโตแล้ว
ไม่ต้องกรี๊ดด้วยความชื่นชอบขนาดนั้นก็ได้
โอเคปล่อยตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของการ์ตูนค่ะ
สิบนิ้วน้องตูนกราบไหว้
พี่น้องชาวไทยญาติมิตร
ขอจงอย่าได้คุณคิด
โปรดได้พินิจ น้องใหม่
ไม่ว่าพี่ป้าน้าอา
โปรดเมตตาตูนหน่อย
ถึงตูนจะตัวน้อยๆ
อย่าทำละห้อยน้อยใจ
น้องตูนขอฝากตั
วสักคน
น้องตูนขอฝากตัวสักคน
เตรงเตรงเตรง

ฝึกอยู่นานไหมคะถึงร้องได้เนี่ยค่ะ

แล้วเวลาไปเล่นลิเกได้สตังค์เท่าไหร่อะคะ
เวลาละร้อยห้าสิบถึงเวลาละสองร้อยค่ะ อื

ยายก็บอกว่ายายจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หนูนะคะ
ทำงานเยอะอย่างนี้เขามีงอแงบ้างไหมคะ

เขายังปอบยายด้วยซ้ำไปค่ะ

ถ้าหนูมีตังค์หนูจะหาตังค์มาให้ยายแล้วไปให้รักษายาย

คุณยายป่วยเป็นอะไรบ้างคะ
ยายข้อเข่าอักเสบ ค่ะเป็นเบาหวาน แล้วก็แสบท้องค่ะ ค่ะ ข้อเข่า ค่ะ เป็นโรคกระเพาะด้วย
ไปไม่นานนี้ก็ได้มาอีกโรคหนึ่งไปตรวจโรงพยาบาล

ดันค่ะณตอนนี้เนี่ยจากที่เป๊กดูแล้วทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นยายแดงหรือว่าการ์ตูนเอง
ต่างพึ่งพากันและกันเนอะ ชื่นใจเนอะ มีการ์ตูนอยู่ใกล้ ค่ะ ชื่นใจ
คุณยายรู้สึกยังไงบ้างทั้งที่ไม่ใช่หลานแท้เลย
แต่ยายรักเขานะคะเท่าชีวิตเลยอะ ยายหมายถึงว่าถ้าเขาเป็นอะไรไป
หรือว่าแลกชีวิตกันยายยอมสละให้เขาได้
การ์ตูนอยากให้ขอบคุณคุณยายหน่อยที่ดูแลการ์ตูนมานะตั้งหลายปี
ปีนี้กี่ขวบแล้วนะคะปีนี้เก้าขวบ เก้าขวบแล้วขอบคุณคุณยายหน่อย
ขอบคุณนะคะคุณยายที่เลี้ยงหนูมาขอบคุณค่ะ นี่น่ารักมาก
เอาละครับด้วยความดีก็ส่งผลให้ได้มาออกรายการของเรา
แล้วก็ส่งผลได้ไปแล้วหนึ่งเพลง หนึ่งหมื่นบาทตัวช่วยยังอยู่ครบ
เรามาเริ่มกันที่เพลงต่อไปเลยเพลงที่สองครับ
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
เพลงนี้ตั้งแต่พี่เป๊กตัวเท่าการ์ตูนเลยอะคิดดูดิจริงเนี่ยฟังมาตั้งแต่ตัวเท่านี้แล้วการ์ตูนจะเคยฟังไหมเนี่ย
เคยฟังใน ยูทูบ อยู่บ้างค่ะ

เพลงแรกนะเจ้าสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์

เจ้า สี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ได้แน่
ทีนี้เราจะได้ไม่ห่วงพร้อมหรือยัง

สองหมื่นบาทน้องการ์ตูนครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หมายความว่าจะเอาสองหมื่นบาทแต่ห้ามร้องผิดเด็ดขาด
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มีการส่งซิกแนวจากคุณยายนะคุณยายบอก ไม่เอาไม่ใช้
แสดงว่าคุณยายมั่นใจเรา ร้องไปเหมือนเดิมร้องชัดร้องดังร้องให้ถูก
จนกว่าจะจบเพลงนะครับค่ะเพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ สู้ค่ะ
ตั๊กแตนโยงโยผูกโบทับดอก
ตั๊กแตนโยงโยผูกโบทัดดอกจำปา
หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากล้วยแบกให้ก็สุรา
เช้าเซเย็นเซ จึงได้เปมาเยี่ยมมาหา เห็น
ไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ
ไม่เมาและไม่เห็นมา
แต่พอเมาเห็นเราโสภา
ชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาตั้งศอก
ยังบอกน่ารักนานเพราะหนักสุรา
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
ตะกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ย
นุ่มกระชุ่มกระชวย
นุ่งกางเกงขากล้วยแบกไผ่ก็สุรา
เห็นมาเป็นเมา ที่ไม่เมาน่ะไปไหนนา
หรือตอนไม่เมา พี่ไม่สาวจ้องนังจะจ้า
เริ่มเมาและพี่ถึงมา ถูกใครเขาไล่ถึงมา
ทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบอ้าวซบกะซบอ้าวซบกะซบ
อืม สลบคาตา